บนฟ้าจะคืนแสงมาอีกครั้ง น้ำร้องนำค่ะ

พร้อมค่ะ ล็อกค่ะ ล็อกค่ะ

อย่าช้าหนูนึกว่าจะให้ตอบทีละคน

ช่วงนี้ แรม ต่ำ ให้อภัย ตาด้วยนะ คะ ร้อง ค่ะเต้นไม่ได้ เต้นค่ะ เต้น ค่ะ

มันมีอย่างอื่นให้แบบว่าเที่ยวอะไรเงี้ย

เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของวงเราด้วย
ค่ะ สิบแปด ตอนนี้มีประมาณกี่

มีปากไม่มีคิ้วไม่ได้นะคะ เพราะ
ไม่โชว์คิ้วค่ะ ของตาขี้โก ของแบบเออ
ไม่เห็นคิ้ว

เพราะว่าเราสองคนเป็นเป็นติ่ง เกาหลี ใช่

หนูกับลูกหวายก็จะแบบคุยกันเรื่อง
ทั้งเรื่องแมวแล้วก็เรื่องติ่งด้วย

หมูไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบสกปรกอะ
เขาอาจจะไม่สกปรกแต่เรารู้สึกว่ามันดูสกปรกไงไม่รู้ว่า
นอน ค่ะ นอน ค่ะ คำถามที่เมาส์คนในวงกันมาก ฮะ
โหมันแน่นอน เรียบร้อยอะ

เพราะว่าเหมือนแบบลูกหวายจะชอบไปถามตลอดว่าเจ๊ตาลตรงนี้ผมลูกหวายอย่างนี้ไหม

แล้ว ก็จะเป็นคนที่แบบ แต่งหน้านานสุด หน้า มันหรือ เปล่า

คือจริงๆแล้วเราไม่มีใครแบบห่วงสวยขนาดนั้น

ชอบแอบ ถ่ายหน้าเว่ อร์ถ่ายตอนหลับใช่ ใช
แบบว่าคนนึงพลาดทีนึงมันก็จะแบบ

คอยซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ย

น่าจะตาลอะตาลไม่จับราวรถไฟฟ้าด้วยซ้ำ
ตาลเป็นคนที่ชอบแบบว่าเอาแบบเอาเอามือไปจับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มือกลองคนแรกที่นั่งจดโน้ต
จดห้องว่าแบบจะต้องเข้าตรงไหนตียังไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยู่ในส่วนที่ว่ามันตีถูกหรือเปล่า

น้ำก็จะเป็นคนที่ตรงๆอะ
ถ้าไม่โอเคก็ก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย พร้อมบวก
คือถ้าสมมติว่ามีเรื่องมาโอเคคุยกันก่อนใจเย็น
แต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่องไม่อะ

ถ้าขับรถแล้วพี่เอิงควรจะมีคนดีๆไปด้วยอะ
เขาจะแบบว่าเป็นแบบมนุษย์กรุงเทพที่หลงทางในกรุงเทพตลอดเวลา

คุณฝ่ายเขาเป็นแบบผู้หญิงสีชมพูนะ

โอ้เท่มากแล้วพอคนแบบ
ลูกไม้ ใส่มา ฮอต

ร้อนไงพี่ร้อนอะไร Hot แบบ head hot แต่หัวร้อน

เป็นเรื่องที่เราแบบบางเรื่องเราจะไม่สามารถเปิดเผยออกสาธารณะได้

อะไรอย่างนั้นเลย แต่นะเป็นคนตลกค่ะคุยอะไร
ด้วยก็ตลก

ล่าสุดก็คือไปกินขนมจีน

แล้วหนูก็เก็บกดมาเลยจนวันนั้นอะเป็น cheat day ที่เป็นวันปลดปล่อยแบบว่า

กินเพลินมากเลยค่ะ จนแบบอ้าวจานที่
พี่เข้าใจคำว่า cheat day ป่ะ คือมันไม่ควรเจ็ดจานอยู่ดี

ก็ฝากติดตามพวกเรา เอลิท ได้ที่